เราไปต่อกันที่จังหวัดชนบุรีนะคะที่นั่นมีเหตุระทึกเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
สะพานปูนเก่าแก่มันถล่มลงทะเลนะคะขณะที่ช่างเขากำลังซ่อมแซมหรือถอนอยู่
ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปสองรายแล้วก็มีคลิปภาพนาทีชีวิตตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ

ผมเนี่ยลงลำบาก จะยกไปไหน ก็บอกแล้วไงมันเดินลำบาก

กาไหมเนี่ย ขึ้นมาพี่ขึ้นมา กำลังจะขึ้นแล้วพี่ นิดเดียว
เป็นนาทีตอนที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรม
สถานเนี่ยเข้าไปช่วยผู้ที่บาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์สะพานปูนเก่าแก่
ถล่มลงทะเลขณะที่ช่างกำลังซ่อมแซมรื้อถอน
อยู่ที่ชุมชนชายทะเลตำบลบังเสร่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนี่เป็นเหตุการณ์ตอนใกล้ใกล้เที่ยงค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันนี้ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นสะพานปูนที่สุดโทรมแล้วก็กำลังอยู่ในระหว่าง
การซ่อมแซมรื้อถอนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นสภาพไหมคะ
มันถล่มลงไปนะคะผู้บาดเจ็บเป็นช่างก่อสร้างนะคะ
สองรายก็คือนายสิทธิชัยละครชัยขาขวาท่อนบนหักผิดรูป
เสียเลือดมากอาการสาหัสนะคะก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จ
พระนางเจ้าศิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือส่วนนายจิตชื่นใจ
อายุสี่สิบสี่ปีอีกคนนึงศีรษะแตกเป็นแผลชะกัน
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายค่ะก็นำส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ
วัดยานสังวรารามนะคะโรงพยาบาลวัดยานสังวราราม
บอกว่าตอนเกิดเหตุทั้งสองท่านนี้เอาเครื่องสกัดคอนกรีต
แยกพื้นปูนใต้สะพานเพียงชั่วพริบตาเดียวสะพานปูน
ก็เริ่มซุดตัวลงตอนนั้นเนี่ยร้องตะโกนนะคะ
ให้พากันกระโดดหนีแต่ว่ามันไม่ทันสะพานถล่มลงทะเล
แล้วร่างของทั้งสองคนก็ร่วงลงไปกับซากสะพานนะคะ
กองลงไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยโชคดีที่เป็นช่วงน้ำลง
ก็เลยสามารถที่จะนำตัวทั้งสองคนออกมาจากซากปูนได้ทัน
คือไม่อยากนึกเลยว่าถ้าน้ำขึ้นแล้วน้ำเต็มเนี่ย

ใช่อาจจะเป็นแบบเรื่องเศร้าเลยนะคะ
นี่ค่ะไปฟังเสียงในเหตุการณ์กันสักหน่อยค่ะ

ซุดลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็เลยบอกให้เขากระโดด

ครับแต่ไม่ทันใช่ไหมครับ ไม่ทัน

ก็กระโดดบนกองไม้ก็ล่วงไป

ผมอยู่ข้างบนเนี่ยครับตอนลงไปทิ้ง
นี่ค่ะความปลอดภัยในการทำงานนะคะ

ระงับการลื้อถอนสะพานเอาไว้ก่อนป้องกันอันตรายนะคะ
แล้วก็ให้ทางเทศบาลบางเสร่ตรวจสอบการลื้อถอนด้วย
ว่าขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่านะคะ
แล้วก็เน้นย้ำรถบรรทุกนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ให้ใช้ความระมัดระวังเวลาขับผ่านถนนบริเวณทางลงชายหาดบางเสร่ตรงจุดค่ายลูกเสือ
ตรงนั้นเนี่ยมันมีหลุมบ่อบนถนนคอนกรีตซึ่งเกิดจากน้ำกัดเซาะใต้ดิน ครับ
รถบรรทุก ตกหลุมไปแล้วนี่ค่ะแบบนี้ตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังค่อยมาหน่อย